เพราะว่าเป็นเรื่องราวของการตลอดกิน

เดี๋ยวจะไปทานไอศครีม
ไอศครีมที่ร้านนี้ไม่ธรรมดา
เป็นไอศครีมที่โอ้โหกินแบบไม่อั้น
กันไปเลยใช่เป็นไอศครีมบุฟเฟ่นะครับ
เขาโด่งดังอยู่ที่จังหวัดอายุทยา
แต่ว่าโดนซื้อตัวไปขายที่จังหวัดอ่างทอง
ดังไม่ดังคิดดูแล้วกันดังข้ามจังหวัด
เขาบอกเป็นร้านดังข้ามจังหวัดกันเลย
สำหรับไอศกรีมบุฟเฟ่ไฮโซของนายกัมพลสุพรรณประเสริฐ

สิบสามปี ดิฉันจำได้แล้วก่อนหน้านี้เราเคยอ่านแล้วนานมาก
เจ้าของร้านไอศกรีมเจ้าดังแห่งจังหวัดอายุทยานะครับ
คนขายเนี่ยแต่งชุดสุดเท่สะดุดตาเพราะว่า
แต่งตัวดีกว่าคุณชนะวันนี้อีกนะคะ

ค่ะแล้วคุณเลยคะ ก็

เห็นป้ายเขาก็รู้ทันทีว่าเจ้านี้เจ้าดังนะครับ

ให้กับชาวตำบลผงเพง
อำเภอป่าโมกแล้วก็ที่หน้าร้านก็ติด

หยิบถ้วยแล้วก็ตักเครื่องใส่ได้เอง

ไม่ว่าจะเป็นทั้งข้าวเหนียวข้าวโพด

อร่อยปกติเขาจะขายในราคาถ้วยละ

ขายห้าสิบ โอ้ยไม่ขาย

เพราะว่าเขามีผู้ใหญ่ใจดีขององค์การบริหาร

เขาเหมามาแจกชาวบ้านที่เข้าร่วมโครงการ

เป็นที่ถูกอกถูกใจผู้ที่มา

บอกว่าขายไอศกรีมที่จังหวัดอายุทยา

ก่อนหน้านี้เป็นพ่อค้าขายไอศกรีมธรรมดา
แต่ก็ไม่ค่อยได้รับความสนใจเท่าไหร่

แต่ทีนี้แหละเกิดไอเดียไง
แต่งกายแบบนี้ใส่สูตรผูกไทย

สุดท้ายขายดิบขายดีดังข้ามจังหวัดแบบนี้แหละครับ

ก็คือเป็นรสชาติกะทิ

แต่ว่าความโดดเด่นก็คือตัวคนขายนี่แหละ

แล้วก็แถมลูกค้าที่ไปทานนะครับ
เขาให้ตักเครื่องใส่ได้แบบไม่อั้น

เพราะฉะนั้นใครสนใจก็เหมาไปทานได้นะครับคุณผู้ชมครับ